เขาบอกสองร้อยสี่สิบปีการเปลี่ยนแปลงของเมืองไทย
อันนี้คือความเชื่อของสินแสหรือนักโหราศาสตร์ต่าง
ปกติรายการเราจะเป็นหมอลักษณ์หมอช้าง

วันนี้เปลี่ยนหมอบ้าง เดี๋ยวไปอยู่
หมอลักษณ์ก็อยู่ศึกสิบสองราศีเดี๋ยวเขาจะไปบอกไล่เรียงกัน

คือสินแสเข่งเนี่ยท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์
นะครับได้ผ่าดวงประเทศไทย

คือยี่สิบเอ็ดเมษายนคือดวงเมืองเราเนี่ยยี่สิบเอ็ดเมษายน เรา ถึงบอกว่ายี่สิบเอ็ด เมษา

คู่มิตรนะฮะดาวอังคารอิทธิฤทธิพิฆาตตกดวงอริศัตรูดาวมฤตยูยังคงโคจรติดดวงโลก เขาว่าอย่างนั้น เออฟัง อะเขาก็แปลอย่างนี้ เขาก็แปลว่าอนาคตประเทศเนี่ยจะเดินไปสู่ปัญหาความขัดฟังดูไม่ดีเลยค่ะ เท่าที่ฟัง จากเมื่อ กี้มา อะ ดวงโลก
แย้งที่รุนแรง ตกดวงอริสตรู ดวงมฤตยูยังคงโคจรติดดวง
เป็นใหญ่เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ
สร้างความไม่เข้าใจนะฮะชิงดีชิงเด่นกันในองค์กรการเมือง
อืม นั่นน่ะสิ ฉันว่าการเมืองร้อนแรงแน่นอนปีหน้า
ต่างไม่เกรงกลัว เลือกตั้งใช่ ปีนี้ไงเลือกตั้งอีกไง
เลือกตั้ง เลือกตั้งซ่อมเหรอ เลือกตั้ง ไม่เลือกตั้งผู้
ปีนี้ไงสองห้าหกห้าก ลางปีแต่นั่นมันคือหลังกลางปีอะ
ก็น่าจะช่วงนี้แหละเขาบอกรัฐบาลนี้ต้องอยู่ให้ครบ
เออเลือกตั้ง ผู้ว่า ต้องอยู่อะ เหรอคะ จริงเหรอคะ อืม
บอกว่ายังไงก็แล้วแต่นายกตู่ยังแบบว่าอยู่อยู่อยู่ถึงเลือกตั้ง
เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าตามตามกฎแล้วเนี่ย
นายกตู่จะต้องแบบอายุของนายกเกินหรือเปล่าถูกต้องไหมคะ
รู้สึกวันนี้เขาที่จริงก่อนปีใหม่เขามีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วว่า
ตอนที่นายกเป็นคอสชอะเขาไม่นับค่ะ
เพราะฉะนั้นนายกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าสมมุติสิทธิ์ตามกฎหมายนี้
มีสิทธิ์เป็นนายกถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนู่นน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมเธอร้องว้าย เดี๋ยวเพราะว่าเห็นตอนแรกบอก
เดี๋ยว หกห้า ใช่ไหมปีนี้ถึง เจ็ดสิบ อีก ห้า ปีเป็นมาแล้ว
ปีบวกกันได้สิบสามปี

นับแค่สาม สามอะ สามบวกอีกอีกอีกอีกรอบ อีกรอบนึงนึงอีกรอบนึงอีก ครบแปดปีพอดีไง

สมมุติเขาจะอยู่หมายถึงว่าเขาจะอยู่ได้อย่างถูกต้อง

มีคนเลือกเขาเป็นผู้ว่าเป็นนายกตลอด

เพราะตอนแรกถ้าตามวาระถ้าไปนับจากคอสช.

แต่ตอนคอสชเขาไม่นับ

นับตอนพชปลพลังประชารัฐประชารัฐ

คือจะแบบนี้ก็ได้เหรอ?
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอนาคตประเทศไทยจะเดินไปสู่

เดี๋ยวนี้วัยรุ่นนะใส่แหวนกลับด้าน

เขาก็บอกว่าประเทศไทยของเราจะสู่ปัญหาความขัดแย้งที่รุนแรง

สร้างความไม่เข้าใจชิงดีชิงเด่นในองค์กรการเมือง

เพราะความคิดหวงอำนาจ

ศาสนาปั่นป่วนแตกแยกก็จริงนะ

ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วที่พูดมาทั้งหมดเลยอะ

ซึ่งดวงทหารเท่านั้นที่จะเอาอยู่

มิ้นร้องว้ายอีกแล้ว สินแสเข่งเอ่อ

เป็นผู้อำนวยการสถาบันโหรศาสตร์พยากรแห่งประเทศไทย

ต้องเป็นอะไรทหารอะไรนะคะขออีกที
ดวงทหารเท่านั้นที่จะเอาอยู่

ใครก็ได้เหรอ ไม่รู้อะ

โรคระบาดยังไม่จบ ย้ำเตือน
หากไม่ระวังอาจมีทวีคูณ

ถ้าไม่ระวังมันทวีคูณแน่นอน
นะฮะให้รุนแรงมากขึ้นจึงอย่าวางใจ

ปากท้องแม่ปากท้องปากท้อง
ปีที่แล้วเป็นยังไงล่ะฮะตั้งแต่เดือนธันวาก่อน
ปีใหม่หมูกระทะชาบูร้องห่มร้องไห้กันเลย

ตอนแรกที่ทะเลาะกับเมย์ในรายการเห็นไหม

เมเดี๋ยวหมูมันจะถึง ในที่สุดก่อนปีใหม่ทะลุสองร้อยจริงจริง นะ
ตามท้องตลาดนี้สองร้อยกว่าจริง
เขาก็เลยเฮ้ยสัญญาณอะไรมันมาบอกเราเปล่าว่า
ข้าวยากหมากแพงหรือเปล่าภาษาชาวบ้านเลย
เขาบอกดวงเตือนภัยระวังเศรษฐกิจสุด

ก่อให้เกิดสูญเสียการเงินล่มสลาย
ว้าย เอ๊ะ เป็นอย่างนั้นหมดเลยล่ะคะ ไม่มีอะไรดีเลยเหรอ ใช่แต่ปีนี้มีมี
คือปีนี้ฟังแล้ววิปโยคมากเลยนะ บอกว่าเป็น
ต้องแบบผ่านไปให้ได้เพราะมันยากลำบากมากกว่าปีที่แล้ว
เขาก็เคยมีคนดูอย่างนี้เขาบอกว่าวันหนึ่งอะ
การเงินล่มสลายให้คิดไปอีกแบบนึงนะ

อ่าเป็นไป ได้หรือจะมีระบบ เงินใหม่ๆเข้ามาไหม เก็บเงิน
ไม่เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้ คริปโตเข้ามาเยอะมากจริง ๆ ของของเอกชนของคนไทย คริปโตเคอเรนซี
สร้างเหรียญใหม่เข้าไปรอจดทะเบียนอยู่เยอะมากแล้วนะคะ
ทุกวันนี้จะเมื่อก่อนเวลาเราจะให้นักร้องให้ซื้อของขวัญ

เออเลิศ ในอนาคตเป็นอย่างนี้แล้ว

เหมือนเมื่อก่อนเนอะที่ไปเต้นเต้นกันแล้วก็รับเหรียญ
หรือคราวนี้อะไรนะนกน้อยอุไรพรใช่ไหม

เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าไอ้คำว่าการเงินล่มสลายเนี่ย
เงินสดเพราะเราก็แทบจะไม่ได้ใช้เงินสดกันอยู่แล้ว

งานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้รับผลกระทบ
สื่อวิทยุโทรทัศน์คอมพิวเตอร์งานแขนงด้านไฟฟ้า
ให้ระวังว่ะ จะประสบปัญหาที่เกิดขึ้นภัยพิบัติพายุหมุน
สินแสเข่ง โกรธใครมา
คือฟังแบบนี้รู้สึกแม่จะอยู่ยังไงดี
นี่เพิ่งเดี๋ยวก่อนเพิ่งสามมกราคม
ยังเหลือเวลาอีกประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าวันหกสิบกว่าวัน
เปิดมาก็โอเคหรือเหมือนคนอื่นเขาสองร้อยสี่สิบปี
เหมือนกับหมอดูทั่วไปที่เขาพูดกันหมดเลย
สักพักโอ้โหการเงินล่มสลายงานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส
ได้รับผลกระทบสื่อวิทยุโทรทัศน์คอมพิวเตอร์
แขนงด้านไฟฟ้าให้ระวังจะประสบปัญหา
ปัญหาเกิดขึ้นภัยพิบัติพายุหมุนดินถล่มน้ำมามาก
จากรอบสองร้อยสี่สิบปีเวียนมาบรรจบครบรอบ
ทำให้ตกธาตุลมจะก่อให้เกิดภัยพิบัติที่รุนแรง อืม
มาจากพายุที่ก่อตัวขึ้นอาจทำบ้านเรือนเสียหาย
สินแสเข่ง เดี๋ยวนะถ้าสินแสเข่งมาแบบนี้
ต้องย้อนกลับไปดูข้อเมื่อกี้ใหม่ที่ใครจะเอาอยู่นะ

ถ้าเป็นอันนั้นแล้วทำไมข้ออื่นถึงตามมาล่ะ

ดวงผู้นำปีสองพันยี่สิบสองการเมืองไทย
ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อย
ปีแห่งการเป็นผู้นำพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ซินแสเข่งพูดชื่อเลยเหรอคะ พูดชื่อเลยค่ะพูดชื่อเลยค่ะ
อายุนายกตู่หกสิบแปดย่างหกสิบเก้า
ถ้าเป็นคนจีนเขาจะต้องนับหกสิบเก้าถูกต้องไหมลูก

เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่จะเกื้อกูล
ส่งเสริมในอำนาจบารมีให้มีความมั่นคงมากขึ้น
ดรเข่งสิ้นแส บอกอย่างนั้น
แต่ตกอยู่ในยามปีแห่งทุกขลาบ

เขาบอกบ้านเราเนี่ยนะตั้งแต่พฤศจิกาที่ผ่านมาแล้วเนี่ย
จะมีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งให้เกิดขึ้น
ต่อเนื่องจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดทั้งปี
แต่ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีแห่งโชคลาภ
คือเป็นปีที่ดาวเกรดเข้ามาหนุนเสริมดวงชะตาให้มั่นคง
เสริมให้มีอำนาจวาสนาและตำแหน่งการงาน

ที่อ่านมาเมื่อตะกี้นี้ที่บอกว่าเศรษฐกิจสุดนี่
ต้องระวังนั่นและดาวเกรดนี่เขาเสริม ใครคะ โดย รวมอันนั้น

พี่หันมามองหน้าหนูสิคือแบบหันมามองหน้ารถเมย์ด้วย มี
มีอะไรให้ชื่นใจเป็นความหวังในการใช้ชีวิตที่เหลืออีกสามร้อยหกสิบห้าวันไหมคะ
ปีใหม่ตบแองจี้มึงเอาข่าวอะไรมาให้ฉันอ่าน

ฉันสัมภาษณ์ยายปงยายปายอะ

ก็ต้องการเมืองจะถ้าสมมุติคุยกับหมอปลายคุยโดยตรงอะ

จะมีข่าวใหญ่กลบ

ข่าวนู่นข่าวนี้กบกบกบกบ

ตัวหมอปลายบอกว่าเราจะสะดุ้งอีกทีตอนที่ยอดมาเป็นพัน
แบบสะดุ้งยอดเดี๋ยวเราจะไปสะดุ้งเนี่ยเขาบอก
ตอนนั้นฉันเถียงสุดตายบอกปายสติมาปัญญาเกิดนะลูก
เราเห็นอยู่ใช่ไหมว่าเราเชื่อเสมอว่า
เวลากราฟมันขึ้นสูงสุดมันจะต้องลง

ตอนนั้นในช่วงปีประมาณสัก กัญญาตุลา

เราทุกคนในคนไทยเชื่อว่ากราฟมันผ่านจุดสูงมาแล้ว

ปายบอกพี่ไม่ใช่ เดี๋ยวมันจะมีมาใหม่

Import เข้ามาแล้วมันก็ import จริง

ยายปายบอกพี่มด ถ้าสมมุติ เนี่ยฉันก็ถามแล้วการเมืองเป็นไง
ถ้านายกคนนี้พ้นกุมภาไปนายกคนนี้อยู่ยาว
อืม
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ